คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าการเสียชีวิต
ที่ถูกฆ่าอยู่ในสวนยางแล้วก็ฝังรถด้วยเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ครอบครัวจัดงานศพเป็นวันแรก
ครอบครัวบอกว่าตั้งใจว่าจะสวดสองวัน
ถามว่าเผาเลยไหมยังนะคะคุณผู้ชม

ซึ่งเป็นงานศพของนายสุชาติขาวล้วนหรือว่าเสียสุชาติ
อายุห้าสิบสี่ปีที่ถูกฆ่าในสวนยางจังหวัดกระบี่นะคะ
ญาติก็นำร่างมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
ที่อำเภอที่ตำบลลำทับจังหวัดกระบี่
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ

เพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงโควิดสิบเก้าระบาด
โดยครอบครัวจะสวดสองคืนนะคะ
เราไปคุยกับภรรยาของเสียสุชาติ

ภรรยาของเสียสุชาติบอกกับผู้สื่อข่าวนะคะ
ว่าครอบครัวตกลงกันแล้วยังไม่เผาศพ
จะเก็บไว้จะรอจนกว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้ทั้งหมดค่ะ ยังไม่เผา น่าจะเอาไว้ก่อน รอจับคนร้ายอะไรได้ก่อนค่ะ แล้วค่อยเผา เหตุผลที่ไม่ได้เผาเพราะว่าคือ เพราะว่าแบบคือ
คนร้ายอะไรจับให้เรียบร้อยอะไรก่อนนะคะค่อยเผาก็ได้ นี่ค่ะภรรยาบอกให้จับคนร้ายให้ได้ก่อน
เพื่อที่สามีจะได้รับความเป็นธรรมด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์

ก็เปิดเผยค่ะว่าได้กำชับชุดสืบสวนคลี่คลายคดี

ตอนนี้ที่ยังหลบหนีอยู่เนี่ยนะคะก็คือบังฟิศกับพี่ของบังฟิศ
บังฟิศคือนายสุริยาเริงสมุทรอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
พี่ของบังฟิศก็คือนายสุรชัยเริงสมุทร
หรือว่าบังกิบหลีอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะ
ทีนี้มีเบาะแสตำรวจก็สงสัยนะ
ว่าทั้งสองคนอาจจะกบดานอยู่บนเขาลูกไฟ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางกำนันเฉื่อย
บอกนะที่ตำรวจสงสัยว่ากบดานอยู่บนเขาลูกไฟ

ฟิศกับพี่ชายก็จะใช้ชีวิตกันตามปกติ

ก็ขึ้นเขาไปล่าสัตว์ไปล่านก
ยิงนกล่าสัตว์หาของป่าเป็นประจำ
มีความชำนาญในการเดินป่าอยู่
แล้วก็เชื่อว่าอาจจะหนีไปกบดานอยู่ในถ้ำบนเขานี่แหละค่ะ

ว่าทุกวันนี้ไม่มีใครขึ้นไปบนเขาลูกไฟหรอก
เพราะว่ามันเป็นเขาหินสูงชันเป็นป่าทึบด้วย
ถ้าเกิดคนที่ไม่ชำนาญเส้นทางจริงนี่อันตรายมาก
เขาเชื่อว่าเขาลูกไฟเป็นเขาที่มีอาถรรพ์
คนที่ขึ้นไปเนี่ยจะเจอเรื่องลี้ลับจะได้ยินเสียงคนกรีดร้องบ้าง
พอหันไปดูหรือว่าเดินสำรวจแล้วเนี่ยไม่เจอคนอยู่แถวนั้น
ทีนี้ก็ต้องดูว่าเอ๊ะเอาเสียงมาจากไหนอันนี้ก็เป็นความเป็นคำร่ำลือ
ที่ชาวบ้านเขาบอกต่อกันมาเกี่ยวกับความอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้ภรรยาของบังสันเนี่ยได้เดินทางมาเยี่ยมสามี
แล้วก็ซื้อแกงเหลืองแกงไก่เครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็น้ำอัดลม
ไปฝากนะคะอันนี้เป็นของโปรดของบังสันเธอบอกทั้งน้ำตาค่ะ
ว่าอยู่กับบังสันมาสามปีรู้เลยว่าสามีเนี่ยไม่มีทางไปฆ่าใครได้
วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะสามีไปทำงานที่บริษัทกำจัดปลวก
ที่ตำบลปากน้ำไปตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็เลิกงานตอนหกโมงเย็น
กลับมาบ้านเนี่ยจะมาเลี้ยงลูกลูกแปดเดือนเองค่ะ
ภรรยายืนยันนะว่าหลังหกโมงเย็นเป็นต้นไป
อยู่กับเธอตลอดไม่ได้ออกไปไหนเลย
เดี๋ยวไปฟังเสียงภรรยาหน่อยนะคะ
เขาบอกช่วยช่วยด้วยเขาโดนซ้อมเขาก็บอกหนูแบบนั้น
เสร็จเมื่อวานเขาไปบ้านไปที่บ้านค่ำแล้วดึกแล้ว
มีนายไปคุมตัวไปเสร็จก็บอกว่าบังไม่ใช่คนผิดนะน้อง
ช่วยบังด้วย บังอยู่กับน้องสองคนวันนั้นน้องก็เห็น
ช่วยให้ความยุติธรรมเขาด้วยค่ะ วันนี้ได้เจอหน้าเขายัง ได้เจอแล้ว
คุยอะไรกับสามีบ้างครับคุยแล้วค่ะแล้วก็พรุ่งนี้เขาบอกว่า
สารค่อยประกันตัวแล้ว บังสันนี่คือคนที่เข้ามามอบตัวก่อนหน้านี้นะฮะ
แล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของบังฟิศกับบังกิบหลีเนี่ยนะครับ ใช่ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะคือมีรายงานมาด้วยนะบอกว่าล่าสุดเนี่ยคือทางบังฟิศกับบังกิบหลีเนี่ยนะคะ
พยายามติดต่อผ่านคนสำคัญในพื้นที่ตำบลหนองทะเล
เพราะตอนนี้ทั้งสองพี่น้องตัดสินใจแล้วว่าจะมอบตัว
ทีนี้ชุดสืบค่ะก็เลยมั่นใจว่าสองพี่น้องเนี่ย
คงยังไม่ได้ไปไหนน่าจะหลบหนีอยู่ในพื้นที่จังหวัดกระบี่นั่นแหละ
แล้วก็ชุดขี้คลายคดีเนี่ยนะคะก็เตรียมรวบรวมข้อมูล
พยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาประมวลทั้งหมดเลย
โดยเฉพาะกรณีเรื่องของการขุดหลุมฝังรถของเสียสุชาติ
เบื้องต้นคาดว่าอาจจะมีรถแบ็คโฮลอีกคันนึง
ที่ทำหน้าที่ฝังกลบอันนี้ต้องไปตามหาตัวคนขับรถแบ็คโฮอีกนะ
แล้วก็มาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
คดีนี้ยังไม่จบยังตามกันต่อเนื่องนะคะ